เพราะว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฝนอาจจะดูน้อยลง
จะพบว่าลักษณะของฝนที่มีการเคลื่อนตัวผ่านเมืองของเรา
กลุ่มฝนที่เคลื่อนตัวจากบริเวณปีกที่ติดกับลาว
คือปีกตะวันออกไปปีกตะวันตกไปอยู่บริเวณปากอ่าวเบงกอซะส่วนใหญ่
ดังนั้นฝนทั้งหมดทั้งมวลจึงมีการเคลื่อนที่จากฝั่งนี้มาฝั่งนี้
ซึ่งนั่นก็หมายความว่าปริมาณฝนที่สะสมในเมืองไทยของเรา

แต่แน่นอนครับตรงนี้ถ้าหากมีปัจจัยเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำที่อ่อน
กำลังลงหลังจากนี้ซึ่งคาดการณ์ว่าจะเป็นช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยนะครับ

แผ่เข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่ง
ดังนั้นช่วงกลางสัปดาห์ก็คงต้องกลับมาติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศครั้งหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับการคาดการณ์สภาพอากาศปริมาณน้ำฝนที่จะตกลงมาในเมืองไทยตลอดสัปดาห์หน้าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ภาคเหนือนะครับฝนลดลงนะครับจากสัปดาห์ที่แล้วเหลือประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ของร้อยละสามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่นะครับอุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาอาจจะร้อนอบอ้าวหน่อยนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยนะครับก็พบว่าปริมาณน้ำฝนเหลือเพียงแค่ร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่นะครับ
อุณหภูมิ สามสิบหก องศาอาจจะร้อนหน่อยนะครับถ้าหากฝนตกลงมาก็จะเป็นฝนฟ้าคะนองมีฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้น
ภาคกลางนะครับ ฝนเฉลี่ยประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศา ฝนที่ตกลงมามีโอกาสเป็นฝนฟ้าคะนองนะครับ ฟ้าร้องฟ้าผ่าด้วย
ภาคตะวันออกครับคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับส่วนปริมาณฝนก็จะเท่ากับภาคกลางครับร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ ฝนเท่าๆกันนะครับประมาณร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่เช่นเดียวกันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันหลังจากก่อนหน้านี้คลื่นแรงนะครับคลื่นหลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะค่อยๆอ่อนกำลังลงนะครับแต่อย่างไรก็ตามจุดที่มีฝนตกก็อาจจะมีคลื่นสูงประมาณสามเมตรนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับฝนมีโอกาสตกร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่นะครับก็จะเป็นฝนที่เกิดจากการสะสมความชื้นในช่วงเย็นแล้วก็จะโปรยปลายลงมาในช่วงตั้งแต่เย็นถึงหัวค่ำนะครับ
ใช้ชีวิตดังกล่าวก็ยังต้องติดตามการพยากรณ์อากาศอย่างต่อเนื่องและทั้งหมดนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ